คุณผู้ชมต่อกันที่นครศรีธรรมราชค่ะมีหนุ่มใหญ่คนนึงลากปืนลูกซองมาเลยนะคะ
กะยิงใส่กลางวงฉลองปีใหม่แต่ว่ามีคนแย่งปืนมาได้ค่ะ
สุดท้ายเลยต้องหนีหัวซุกหัวสุนโดนแจ้งไปสามข้อหานักค่ะ
หนุ่มใหญ่ที่ว่าก็คนนี้แหละค่ะเดินโซไปเซมาอยู่เนี่ย
นายแชล่มณศรีศุกร์วัยห้าสิบสี่ปีเป็นพ่อค้านะคะ
ยังอยู่ในอาการเมาพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวไปโรงพัก เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองว่า
ตำบลกุแหระอำเภอทุ่งใหญ่นะคะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายสดใสชัยขาวพร้อมกับญาติพี่น้องเขานั่งล้อมดื่มกินสังสรรค์
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่ลานหน้าบ้าน
อยู่นายแชล่มซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเดินมาหาด้วยอาการเมาค่ะ
แล้วก็เข้ามาพูดจาไม่ดีจนทุกคนในวงเล่าเริ่มรำคาญ
นายสดใสก็เลยนำตัวนายแชล่มไปส่งที่บ้าน แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ตรงที่ว่านายแชล่มคนนี้เดินกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้ในมืออะ
ลากลูกซองยาวมาด้วยค่ะแล้วก็ยกปืนขึ้น
ปากกระบอกปืนเข้าใส่กลุ่มคนที่นั่งดื่มกินกันอยู่
โอ้โหวงแตกคุณผู้ชมนายสดใสกับญาติก็รีบวิ่งออกจากตรงกลางตรงนั้นนะคะ
แล้วก็วิ่งมาแย่งปืนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันพันละวัน
จนสามารถแย่งปืนลูกซองยาวมาจากนายแชล่มได้
พอโดนแย่งปืนไปนายแชล่มก็เริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้วค่ะ
วิ่งหนีเลยเข้าไปแอบอยู่ในมุมมืดข้างบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ตามรวบตัวมาได้
สอบสวนนายแชล่มผู้ก่อเหตุก็ให้การด้วยอาการมึนเมาค่ะ
บอกว่าก็เอาปืนมากะจะยิงขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่
ไม่ได้จะทำร้ายใครเลยแต่พยานทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า
ไอ้ปืนที่หยิบมาเนี่ยมันไม่ได้ส่องขึ้นฟ้าเลย
มันส่องเข้ากลางวงชัด ๆก็โดนไปสามข้อหาหนักค่ะอืม
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะซึ่งนายแชล่มเนี่ย
ปฏิเสธในข้อหาพยายามฆ่านะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ถูกนำตัวไป
ดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปแล้วค่ะ จริง